หวานแบบไม่ลดไม่ละตลอดห้าปีที่ผ่านมาหวานแบบคงเส้นคงวา
เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวก่อนนะ คือต้องบอกว่า ว่ายังไง
สวีทดีไม่มีตกจริงๆต้องยกให้กับคู่รักหมากคิมล่าสุดนางเอกคน
คิมเบอร์รี่ยิ้มรับกับฉายาใหม่ของหนุ่มหมากก็คือยืนหนึ่งเรื่องความหวาน คือยืนหนึ่งจริงๆคุณผู้ชมเพราะว่าคิมเนี่ยเขาบอกว่า โอ้เห็นเห็นกันอยู่
ประทับใจที่ฝ่ายชายตักข้าวให้ทานก่อนเสมอตลอดห้าปีที่คบกัน

หวานเนี่ยไม่ค่อยได้หวานเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าแต่ว่าจะอยู่เคียงข้าง
แล้วก็ถึงจะไม่ได้พูดอะไรอย่างนี้เขาก็จะอยู่ข้าง
เสมอต้นเสมอไปเหรอตักข้าวให้เราก่อน

ทั้งที่เขาหิวแบบโหยแล้วมือสั่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะทำแบบนั้นมาตลอด
เราก็รู้สึกภูมิใจว่าเราเป็นคนที่ต้องแบบเราก็เป็นคน กินใช่เรื่องกินคือเรื่องใหญ่
เฮ้ยทำเป็นเล่นเรื่องกินนี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะคุณผู้ชม
มันเป็นสิ่งเล็กน้อยที่ผู้หญิงเขาสังเกต
แล้วไม่ควรมองข้ามคือตัวเองหิวสั่นแค่ไหนก็ตาม
อยู่หลังกล้องเนี่ยยังสวีทขนาดนี้
หน้ากล้องโอ้โหความหวานกระจุยกระจายมาหวานขึ้นตากันไปเลยค่ะ

เสิร์ฟทั้งข้าวเสิร์ฟทั้งทริปสวีทสวีทนะคะจะไม่รักได้ไงเนาะ